ในเวทีประชันวิสัยทัศน์หัวข้อการเมืองไทยกับการสร้างคนไทยศตวรรษที่ ยี่สิบ
ปรากฏว่าตัวแทนของเจ็ดพรรคการเมืองต่างเห็นตรงกันว่าการพัฒนาและเตรียมคนไทย
ไปสู่ศตวรรษหน้านั้นจะต้องก้าวพ้นความขัดแย้งให้ได้ก่อน

วิสัยทัศน์และแนวคิดการสร้างคนไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
จากตัวแทนเจ็ดพรรคการเมืองที่ร่วมกันสะท้อนสิ่งที่แต่ละพรรค
อยากเห็นคนไทยในศตวรรษหน้าต่างมีจุดร่วมเดียวกัน
คือต้องการเห็นคนไทยก้าวพ้นความขัดแย้งที่เรื้อรังมาเป็นเวลานาน
มุ่งสร้างคุณธรรมบนพื้นฐานความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรม
เพราะเป้าหมายของการพัฒนาคนตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
จะเกิดขึ้นไม่ได้หากความขัดแย้งที่มีอยู่

เราไปไม่ได้เลยถ้าเรามีความขัดแย้ง
ดังนั้นเนี่ยเราก็มีอุดมการณ์ว่าสร้างสามัคคีปลองดองของชาติ
ในทุกภาคส่วนไม่ใช่คนในชาตินะของชาติ
เช่นการเหลื่อมล้ำเนี่ยมันต้องปลองดองกันหน่อยนะ
ทุนกับคนที่อยู่ข้างล่างคุณแบบนี้ไม่ได้
ก็คือให้มีความปลองดองกันจะได้ลดความเหลื่อมล้ำ
ระหว่างคนต่อคนระหว่างผู้ปกครองผู้ถูกปกครอง
คือการปรองดองตรงนี้มันจะลดความขัดแย้ง
เพราะถ้าเรามีความขัดแย้งสิ่งที่พูดเนี่ยเราจะไปไม่ได้เราจะติดอยู่กับที่
เราไม่มีเวลาแล้วนะครับ เราต้องเลิกทะเลาะกัน
หัวข้อวันนี้เรื่องการเมืองกับการสร้างคนเนี่ย

การเมืองต้องปลอดจากการต่อสู้และการแข่งขันทางการเมือง
ที่ไม่สร้างสรรค์ เพราะตรงนี้เป็นเรื่องของทุกพรรคการเมือง

เราต้องเอาอำนาจประชาชนคืนมาคุณโกงประชาชนต่อไม่ได้
ประชาชนต้องเข้มแข็งในส่วนเหล่านี้ เลือกพรรคไหนไม่เป็นไรครับ

แต่ท่านต้องอย่าให้มีใครมาโกงอำนาจท่านไปได้อีก
ถ้าก้าวพ้นการเมืองแบบเดิมไม่ได้เนี่ยนะครับ

แล้วคนที่ไม่ได้มาจากประชาธิปไตยไม่ได้มาจากประชาชน
กลับมาบอกว่าคนที่มาจากประชาชนต้องทำอะไรบ้าง
แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือของพรรคการเมืองทุกพรรค
และทุกภาคส่วนทำอย่างต่อเนื่องในระยะยาว
ขณะที่แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
พักการเมืองต่างมองว่ารับได้
เพราะประเทศต้องมีอนาคตเพื่อเดินไปข้างหน้า
แต่ต้องไม่ลืมเอาอคติส่วนตัวที่มีต่อกันออกไป
โดยเฉพาะอคติที่มีอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
เพราะที่บ้านเมืองวุ่นวายส่วนหนึ่งเป็นเพราะคนมีอคติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน